ชวนคุณผู้ชมมารับฟังข้อมูลดีๆนะครับ
ในเวทีการเสวนาครั้งใหญ่นะฮะซึ่งไทยรัฐกรุ๊ป
ร่วมกับทางกลุ่มปตทนะครับจัดเวทีเสวนาครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ
เราจะมาร่วมแรงอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแบ่งปันอะไรบ้างนะฮะ
เพราะว่าภายในงานจะมีการจัดเวทีเสวนาในหัวข้อ
เศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า จุดยืนของไทยในเวทีโลกนะครับ
เพื่อเป็นพื้นที่สื่อกลางระหว่างผู้กำหนดนโยบายและก็ภาคธุรกิจ
เพื่อวันพรุ่งนี้ของเศรษฐกิจไทย
ประกอบด้วยผู้เสวนาที่มีบทบาทสำคัญในส่วนของนโยบายเศรษฐกิจของประเทศ
อย่างเช่นนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ดรเศรษฐพุทธสุธิวาฒนฤพุทธนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
แล้วก็นายดนุชาพิชยนันท์นะครับเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
รวมไปถึงการปราธกฐาพิเศษโดยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
รองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
ก็งานนี้ห้ามพลาดเพราะว่าใกล้จะจัดขึ้นเต็มทีแล้วนะฮะ
คือวันพรุ่งนี้ครับพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะฮะ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
คุณผู้ชมหากสนใจสามารถรับชมรับฟัง
คือพรุ่งนี้ตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
หรือว่าสามารถติดตามความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจ
ตลอดสัปดาห์นี้ผ่านทางช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็เดี๋ยวจะมีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจต่างด้วย
แล้ววันนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจที่น่าสนใจ
ที่จะมาแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะฮะ
เอาละค่ะต่อเนื่องเลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูซิลิคอนวอลเล่เมืองไทยค่ะที่จังหวัดระยองนะคะ
คือต้องบอกแบบนี้หลังจากที่บริษัทปตทจำกัดมหาชน
เขาเข้าไปลงทุนยอดการลงทุนไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้านบาทนะคะ
เพื่อผลิตนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ต่อยอดงานวิจัย
ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
โครงการพัฒนาพื้นที่วังจันทร์วอเล่
บนพื้นที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ไร่ในจังหวัดระยอง
พัฒนาโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน
ถูกยกให้เป็นซิลิคอนวัลเล่เมืองไทย
ที่เป็นความหวังด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม
การวิจัยพัฒนาของประเทศ
ด้วยงบลงทุนไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้านบาท
รองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
ที่ได้กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี

ก็เป็นพื้นที่ที่ปทตั้งใจจะสร้างให้เป็น

นั่นก็เป็นโซนที่มีการจัดตั้งโรงเรียนมัธยม
ซึ่งเน้นเรื่องโรงเรียนของ การเรียนการสอนเรื่องวิทยาศาสตร์
แล้วก็มีการตั้งมหาวิทยาลัยวิทยาสิริเมธี
นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ เปิดให้ทางภาคเอกชนหรือแม้รัฐบาลเนี่ย เข้ามาลง
มีการลง ตัวโครงสร้างพื้นฐานที่ อำนวยความสะดวก
ให้ผู้ที่จะมาลงทุนทำทางด้านวิจัย
ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของประเทศได้รับความสะดวก
ปัจจุบันวังจันทร์วัลเล่ขยายพื้นที่เพิ่มเติม
เพื่อเชื่อมโยงกับระบบอัจฉริยะต่าง
ซึ่งจะสามารถบริหารจัดการเมืองอัจฉริยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อย่างเช่นการนำข้อมูลมาใช้วิเคราะห์ต่อยอด
ในเชิงธุรกิจรวมถึงการบริหารการใช้ไฟฟ้าเป็นต้น
เป็นตัวอย่างนะครับที่เราพยายามทำให้พื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ เป็นศูนย์กลาง
ในการที่ภาคเอกชนและก็ภาครัฐเข้ามาทำวิจัย
เพื่อสร้างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของกลุ่มธุรกิจไทย
วังจันทร์วัลเล่จะแล้วเสร็จภายในต้นปี สองพันห้า
เพื่อรองรับการเปิดให้บริการแก่พันธมิตร
โดยจะทำหน้าที่สร้างความร่วมมือในทุกรูปแบบทั้งหน่วยงานภาครัฐ
เช่น มหาวิทยาลัยทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงภาคเอกชนต่างๆ
เพื่อร่วมกันพัฒนาให้เป็นพื้นที่สร้างงานด้านวิทยาศาสตร์
ที่เหมาะสมต่อการพัฒนานวัตกรรมของประเทศ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน